ผมมีกิจกรรมมาฝากด้วย

แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทำหน้าที่

นัดกันกับแก๊งบันเทิง
ไปหาร้านสักที่หนึ่ง

ผมจะชวนคุณผู้ชมไปสวดมนต์ข้ามปี
เพราะว่ารัฐบาลเขาจัดขึ้นมา

รวมทั้งมีพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศ

ไปไหว้พระสักสิบวัดเลยดีกว่า

เอาให้เต็มที่ไปเลยนะฮะ
รัฐบาลเชิญชวนคนไทยร่วมกิจกรรมสวดมนต์

แด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตยาธิราช

และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ครับ

ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเป็นการ
ส่งท้ายปีเก่าแบบวิถีไทย

คุณผู้ชมประชาชนก็สามารถไปสวดมนต์
ข้ามปีได้ทุกวัดทั่วประเทศเลยนะฮะ

โมงเย็นของยี่สิบเก้าธันวาคม

จัดริ้วขบวนอันเชิญพระบรมศาลีมริกฐาตุ

อินเดียลาวมองโกเลียเมียนมา

จากลานพระพรามหาเจษฎาบดินไปประดิษฐาน
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง

จนไปถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้า

พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร

ปานมาลาวิชัยนะฮะ

ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ
โดยระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง

ก็จะมีการจัดรถรับส่งให้กับ
ประชาชนฟรีเพื่อไปไหว้พระ
วัดกันด้วยมีวัดไหน

ก็ได้แก่วัดพระเชตุพล
วิบลมังคารารามราชวรมหาวิหาร

วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศรีมาราม

วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
วัดราชวพิษสถิตมหาศรีมาราม

วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร

ร่วมกันรักษาศีลเจริญภาวนา

เป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
ให้กับประเทศชาติให้กับครอบครัว
รวมไปถึงลดละเลิกอบายมุก
ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับ

นะฮะ จะบอกว่ากิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี

แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นด้วยนะ

คือเหมือนกับว่าปีใหม่แล้วก็เอาซะหน่อย

หรือว่าขอไปนั่งสงบสติอารมณ์ข้ามปี

เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้อยู่กับตัวเอง

ในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาว่า
เราทำอะไรไปบ้างแล้วปีหน้าเราอยากจะทำอะไร